ตั้งแต่เลิกรากันไปกับไฮโซเกิลตอนนี้หันมาสารสัมพันธ์กับดีเจหนุ่ม

โอ้โหรู้สึกว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้กำลังราบรื่นไปได้สวยเลยนะคะคุณผู้ชม
แต่ก็ไม่ไหวถูกหมอดูทัก
เรื่องนี้สาวน้ำฝนจะว่ายังไงสะดุ้งสถานหรือเปล่า

เขาหวานกันเบอร์นั้นจะอาพับรักอะไรกันคุณ
นั่นน่ะสิคุณค่ะหลายคนคงจะอิจฉาตาร้อนกันเป็นแถวนะคะ
สำหรับนักแสดงสาวน้ำฝนพัชรินและอามพิพัฒน์
ดูเหมือนว่าความสัมพันธ์ในช่วงนี้ของทั้งคู่
สวีทหวานแบบสุดสุดโดยสาวน้ำฝนยอมรับนะคะ
ว่ามีเวลาให้กันมากขึ้นแถมช่วงปลายปี
เขาเตรียมจัดทริปหวานไปเที่ยวด้วยกันนะคะ
แม้จะดูเข้ากันดีแต่นักแสดงสาวก็ไม่วาย
ถูกหมอดูชื่อดังทักว่าเป็นคนอาพับรัก
ซึ่งน้ำฝนก็เผยว่าไม่ใส่ใจในเรื่องนี้ค่ะ
เพราะทุกวันนี้ก็มีความสุขและไม่คิดแก้เคล็ดอะไร
ส่วนกรณีที่ถูกมองว่าแฟนเก่าของฝ่ายชายตามอารวาส
เจ้าตัวยืนยันนะคะว่าไม่เป็นความจริง
และอาร์มก็เปิดเผยให้ทราบทุกเรื่องจ้า
ก็ไม่ได้คิดอะไรมากนะคะเพราะว่ารู้สึกว่า
เอ่อก็เมื่อก่อนมันก็อาพับจริงอะ
ตอนนี้คือเราก็รู้สึกว่าตัวเองมีความสุข
เราก็ดูที่ตัวเราเองมากกว่าว่าเรามีความสุข
ไม่ได้แก้อะไรค่ะแค่ก็ทำบุญปกติ
แล้วก็คือเหมือนกับเราก็ดำเนินชีวิตอย่างแบบมีสติ
ไม่กลัวค่ะเพราะว่าฝนรู้สึกว่ามันคือดวงหรืออะไรอย่างนี้

แต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือตัวเรา
ตั้งแต่ชีวิตมีความสุขก็ไม่ได้แบบไม่ได้ดูแล้วอะ

ตามแบบราวีเรา ไม่มีเลยไม่มีเลยค่ะแฟนเก่าพี่อาร์มก็เป็นเพื่อนพี่อาร์มหมดแล้วเท่าที่พี่อาร์มเล่าให้ฟังก็ไม่มีปัญหาอะไร